คุณผู้ชมครับข่าวแรกของไทยรัฐเจาะประเด็นในค่ำคืนนี้
เรามาเริ่มที่เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
เกิดเหตุการณ์รถกระบะเสียหลักไปพุ่งชนต้นไม้
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวมสามศพและบาดเจ็บหนึ่งรายครับ
ซึ่งสาเหตุนั้นคาดว่าคนขับนั้นหลับในครับ
เพราะว่าเส้นทางที่ขับไปนั้นไม่มีร่องรอยของการเบรกเลยครับ
รวมทั้งเป็นเส้นทางตรงซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุของการเกิดหลับใน
แล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะขับแซงขวารถคันหน้ามาด้วยความเร็ว
ก่อนจะข้ามเลนและพุ่งตกลงข้างทางชนต้นไม้อย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายชายภูมิบัวใหญ่
ในพื้นที่บ้านลาดใหญ่ตะบนลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถกระบะมิซูบิชิ
ชนอาจติดกับต้นไม้ด้านหน้าพังยับเยิน
ภายในรถพบผู้เสียชีวิตสามศพและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
และช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
กลับจากทำบุญที่วัดลำชี
และกำลังขับรถกลับบ้านที่ตำบลห้วยต้อนอำเภอเมืองชายภูมิตรวจสอบ
รถเสียหลักตกลงข้างทางเป็นระยะทางยาว โดยไม่มีการเบรก ซึ่งก่อนถึงจุดเกิดเหตุ เป็นเส้นทางยาวต่อเนื่องหลายกิโลเมตร คาดว่าเป็นสาเหตุ
ทำให้คนขับมีอาการหลับในจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น รถไม่มีคู่กรณี ในเบื้องต้นก็จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุก็รถมีการไหล มาระยะทางประมาณ สี่สิบ เมตร จากฝั่งถนนด้านหนึ่ง

อาจจะมีการหลับในหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็ข้ามเลนมาแล้วก็ไหลมา

เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรและเตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
เพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ที่จังหวัดหนองคายเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักแหกโค้ง
บนถนนสายบ้านไทยเจริญด่านศรีศุกร์
ในพื้นที่บ้านบางกอกน้อยอำเภอโพตาก
ทำให้นายชนะพลโสภาพรมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนขับขี่เสียชีวิต
โดยมีรถจักรยานยนต์ทับร่างเอาไว้
ใกล้กันยังพบหลักกิโลเมตรมีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
นางสาวลาวัลศรีวรรณภรรยาของผู้ตายระบุว่า

ทำธุระที่อำเภอท่าบ่อและกำลังขี่รถกลับบ้าน
แต่หายไปนานผิดปกติกระทั่งมีชาวบ้านมาบอกว่า
สามีประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
วิญญาณของนายชนะพลกลับบ้านด้วย

ขณะเกิดเหตุฝนตกทำให้ถนนลื่นรถจักรยานยนต์จึงเสียหลักชนหลักกิโลเมตร
ก่อนจะตกลงข้างทางแล้วทับศพของผู้เสียชีวิต
ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อยู่เกาะกลางถนนมิตรภาพช่วงทางโค้งหน้าการไฟฟ้าอำเภอโนนสะอาด
ทำให้รถพังเสียหายทั้งคัน คนขับเป็นหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บมีแผลที่แขน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล คนขับรถเก่งให้ปากคำกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถกลับบ้านด้วยความเร็วแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีฝนตกลงมา
ทำให้ถนนลื่นรถจึงเสียหลักหลุดโค้งชนกับเสาไฟส่องสว่างเกาะกลางถนน
แล้วพลิกคว่ำเพราะดีที่ได้รับบาดเจ็บไม่มากนัก